ครับข่าวที่คุณผู้ชมรออยู่นะฮะกรณีที่ทนายตั้มออกมาแฉ
ว่ามีน้องผู้หญิงนะครับตกเป็นเหยื่อรองหัวหน้าพักดังนะครับ
ลวนลามเธอ นะฮะแล้วก็ตกใจแล้วหนึ่ง
ตกใจมากกว่านั้นคือทนายตั้มออกมาบอกต่อว่าโอ้โหผู้เสียหายเนี่ยมีเป็นสิบครับ
แล้วก็มาโพสต์อีกรอบนึงบอกว่ารองหัวหน้าพักคนนี้เนี่ย
เคยก่อเหตุแบบนี้กับหญิงไทยอายุ สิบแปด ปี สอง คนที่อังกฤษด้วยนะ
สุดท้ายเรื่องเงียบเพราะตอนนั้นพ่อใหญ่มากนะครับแล้วก็ทำแบบนี้กับอีกหลายคนในประเทศไทย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทนายตั้มไปที่สอนอลุมพินีครับไปติดตามความคืบหน้าคดีที่มีเหยื่อสามคนนะฮะ
ติดต่อเข้ามาอายุสิบแปดปีทุกคนเลยรายแรกอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
คุณแม่ทำงานอยู่ในพักเดียวกันนั่นแหละรายที่สองถูกข่มขืนจนต้องหนีไปต่างประเทศ
อังกฤษส่วนรายที่สามโดนลวนลาม
ซึ่งเหยื่อบางรายถูกพาขึ้นคอนโดมิเนียมส่วนตัวด้วยนะ
ทนายตั้มบอกว่าส่วนตัวคิดว่าเป็นเรื่องจริง

แล้วพูดกับเขาเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา

คนนั้นไม่กลัวความผิดคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์
เมื่อวานนี้จะพยายามโทรไปขอโทษผู้เสียหายกับแม่ของเขาทำไม อ่า
ตอนนี้เชื่อว่ามีเหยื่อรวมเกินแล้วสิบคน
ถูกข่มขืนด้วยนะผมไม่ได้พูดนะ
ทนายตั้มพูดนะถูกข่มขืนไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก คน
สถานที่ก่อเหตุทราบว่าจะใช้ร้านอาหารแห่งหนึ่งนัดพบก่อ

แล้วข่มขู่อ้างว่าพ่อเขาเป็นใคร
แล้วเขามีรสนิยมชอบเหยื่อที่มีอาการขัดขืนฮะ

จึงขอให้เหยื่อรายอื่นมาแจ้งความเอาผิด
เพราะว่าโทษคดีนี้อายุความ ยี่สิบ ปีครับ
ถามหมดนะครับว่า อยู่ตอนนั้นนะเขาจะมากอดมาหอมนะครับ
คนอยู่เยอะไหมนั่งโต๊ะยังไงอันนี้ผมถามไปละเอียดแล้วนะครับ
ก็เชื่อว่าทั้งสองคนที่มาเล่าเนี่ยเล่าตามความเป็นจริง
เขาก็ร้องไห้ตลอดเวลาคือเอาง่ายกลัวมากนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรจริงแล้วแม่เขาเนี่ยนะครับ
ชื่นชอบพรรคการเมืองนี้มากด้วยนะครับถึงขนาดว่าตามไปฟังหลายๆคนเนี่ยนะครับ
มีการพูดในเวทีต่างนะครับเหมือนกับเป็น เอฟ ซี เลยแหละนะครับ
แล้วก็ทางรองหัวหน้าพรรคคนนี้นะครับก็มี การพูดจาที่ดีนะครับ
แลเป็นคนดีนะครับแต่ท้ายท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่นะครับ
เขาก็เลยเสียความรู้สึกแล้วก็เลยมาหาผม
คนนี้นะครับมีพฤติกรรมทำแบบนี้มาเนี่ยหลายครั้งนะครับ
ไม่ใช่แค่ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวเป็นการใช้กำลังทั้งนั้นเลยนะครับ
คนโดนข่มขืนเนี่ยตอนนี้เอาแค่ข่มขืนอย่างเดียว
แล้วไม่กล้าแจ้งความเพราะโดนขู่นะครับไม่ต่ำกว่าสี่ห้าคนแล้ว
พันธบทเอกนิมิตรนูโพนทอง
ทางโทรศัพท์บอกว่า ได้สอบประคำผู้เสียหายนะครับ
ไปแล้วนะครับเมื่อสิบสองเมษายนนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับอยู่ในสำนวน
เปิดเผยยังไม่ได้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนางสาวนุชเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเธอเปิดใจบอกว่า เธอเนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อของนักการเมืองรายนี้เหมือนกันเหตุเกิดเมื่อปี

เสนอรถเมอร์ซีเดสให้แต่เธอปฏิเสธไป

แต่ผู้ก่อเหตุพยายามตื้อตื้อตื้ออยู่หลายครั้ง
กระทั่งล่วงเลยมาหนึ่งปีผู้ก่อเหตุนัดพบที่ร้านอาหาร
แล้วชักชวนเธอไปที่คอนโดมิเนียม
อ้างว่าลืมของแล้วดึงเธอเข้าไปในห้องนอน

เขาก็ผลักเราเข้าห้องนอนเลย

ท่าทีวี่แววหรืออะไรใน

เหยื่อเข้าปากเสือแล้ว ก็
ค่ะก็ผลักเลยแล้วก็ล็อก

มีประตูห้องชั้นประตูใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็ประตูห้องนอน
ซึ่งหนูทำทุกอย่างแล้ว
คือทั้งกรี๊ดทั้งแกล้งชักทั้งแกล้งหอบ
สู้กันประมาณสามชั่วโมงค่ะ

ที่ทุกคนอยากจะให้ทำ
พี่หนูมีแฟนแล้วพี่ปล่อยหนูเถอะ
หนูไม่พร้อมจริงหนูไม่อยากทำ

พี่เถอะเดี๋ยวพี่เลี้ยงดูเอง

เธอรู้ไหมพ่อฉันเป็นใคร

ตั้งแต่ตอนนั้นไปต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้
อยากจะฝากบอกถึงคนก่อเหตุบอกว่า
ไม่เป็นไรตอนนี้กฎแห่งกรรมทำงานแล้ว

ไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่ออีกครับคุณผู้ชมฮะ
คือเรื่องนี้พอมีการเปิดประเด็นกันออกมาเนี่ยนะคะ
เหยื่อสิบกว่าคนนะคะเป็นสิบคน
แล้วผู้ก่อเหตุเป็นถึงรองหัวหน้าพักการเมืองดัง
ก็แน่นอนล่ะค่ะเป็นประเด็นที่ผู้สื่อข่าว

ว่าใครที่เป็นคนก่อเหตุนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องเดากันนาน

ของนายปริณพานิชพักรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
แถลงเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
ด้วยเสียงสั่นเคลือค่ะคุณนัทพงศ์
บอกตกใจรู้สึกตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
แถลงข่าวเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
และปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
โดยย้ำว่าตนเองไม่ใช่คนแบบนั้น

ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าส่งผลกระทบกับพักประชาธิปัต
เพราะฉะนั้นก็ขอลาออกจากทุกตำแหน่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
และจะชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดกับตำรวจค่ะ
การลาออกจากพักเนี่ย นายปรินก็ยืนยันนะคะ
เป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองไม่มีผู้ใหญ่ในพักบังคับให้ลาออก
แล้วยอมรับว่ารู้จักกับแม่ผู้เสียหายหญิงสาวอายุสิบแปดปี
และนัดเจอกันในร้านอาหารจริงตอนห้าโมงเย็น
แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองมีคนอยู่ในร้านหลายคน
และเป็นพยานได้ว่าตนเองไม่ได้ล่วงเกินหญิงสาวอย่างที่ถูกกล่าวหา
เข้าใจว่าหลายคนอยากให้ตนเองชี้แจงแต่ก็อยากขอความเป็นธรรม
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลาและไม่อยากพูดอะไรมาก
เกรงว่าจะไม่เป็นธรรมและทำให้คนอื่นเสียหาย

แล้วก็บอกต่อด้วยว่าวันนั้นที่เกิดเหตุคุยกับผู้เสียหายหลายเรื่อง
ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐศาสตร์หรือความรู้เรื่องหุ้นเท่านั้น
ข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่ใช่ความจริง
ส่วนที่โทรศัพท์ไปหาแม่ผู้เสียหาย
เพราะว่าอยากทำความเข้าใจแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ได้จะไปไกล่เกลี่ยและก็ไม่ได้หนีไปไหน
ถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็ให้คุยกันได้เลยค่ะ
คือการที่คุยกับคุณแม่เพื่อจะทำความเข้าใจกัน
นะครับจริงเป็นการแสดงความเจตนาบริสุทธิ์ใจ
ว่าผมไม่ได้ทำอะไรและผมไม่ได้หนีไปไหน
ถ้าผมจะขอโทษคุณแม่ผมทำให้แม่ไม่สบายใจหรืออะไร

เพราะผมไม่ได้หนีปัญหาเมื่อมีคนมากล่าวหามาอะไร
ผมก็ยินดีพบปะพูดคุยนะครับ

ผมก็รู้สึกถึงบอกรู้สึกช็อกและตกใจ

ยินดีพบปะพูดคุยแล้วก็ตอนแรกจะคุยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้อยู่สองคนมันเยอะมากทั้งร้านนะครับ

ผมไม่ได้ทำตามที่กล่าวหาในโซเชียลจริงๆครับ

และอย่างที่บอกครับผมพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อนในโลกโซเชียลเลยนะคะ
คนก็ค้นหาประวัติกันมากมาย
นายปรินเนี่ยวันนี้ช่วงหนึ่งก็ปฏิเสธข้อกล่าว
ล่วงละเมิดผู้หญิงมาแล้วนับสิบคน
มันมีประเด็นนี้ด้วยซึ่งเขาก็ปฏิเสธนะคะ
แล้วยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
ส่วนจะมีการฟ้องกลับทนายสิทธาที่ทำให้เสียชื่อเสียงหรือเปล่า
นายปรินบอกว่าตอนนี้ยังไม่คิดถึงเรื่องนี้
ว่าจะมีใครแจ้งความเท็จหรือเปล่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงาน
แล้วก็ไม่ขอตอบว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับประเด็นการเมืองหรือไม่ค่ะ
นายปรินยังกล่าวขอโทษสื่อมวลชนที่พูดอะไรเยอะไม่ได้
เพราะว่าจะกระทบกับการดำเนินคดี

ฝ่าวงล้อมของสื่อมวลชนเข้าไปในที่ทำการพรรคและยกมือไหว้
ผู้สื่อข่าวถามทิ้งท้ายถึงคดีที่เคยล่วงละเมิดทางเพศสมัยเรียนที่อังกฤษ
ซึ่งโซเชียลมีการขุดคุยอยู่ในตอนนี้ว่าจะชี้แจงเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
นายปรินตอบว่าคดีนี้จบไปนานแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้เอามาเกี่ยวข้องอีกค่ะ